มาดูคลิปนี้ฮะมีการโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะฮะ
บอกกล่าวเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรักของแม่ที่มีต่อลูก
ลูกจะทำตัวไม่ดีอย่างไรแต่แม่ก็รักแม่ก็เป็นห่วง

ใช่ครับให้ดูคลิปกันไปแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องตามไปด้วย
ไปดูคลิปนี้กันสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ
เห็นไหมครับหญิงสูงอายุคนนั้นนะฮะ
ก็คือแม่ของผู้ชายที่นอนสลบเหมือดอยู่ตรงพื้นเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เรียกลูกลูกปุ้ยลูกปุ้ยใครทำลูกนะฮะ
อ้าวเพื่อนบ้านแถวนี้ใครก็ได้ช่วยมาโทรเรียกรถพยาบาลให้ที
เอายาดมมาให้หน่อยลูกปุ้ยถูกทำร้ายร่างกาย
ลูกปุ้ยถูกเพื่อนบ้านทำร้าย
แล้วก็มีเสียงการถกเถียงของเพื่อนบ้านด้วยนะครับ
คือเรื่องนี้นะฮะมันเกิดอะไรขึ้น

หัวอกคนเป็นแม่แม่ก็คือแม่
แต่ก็สงสารที่ลูกทำตัวแย่นะฮะ

ทีนี้เราอยากรู้ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น

คือผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังที่เกิดเหตุ
นี่อยู่ที่ร้านขายปลานินไม่มีชื่อนะตรงนี้
ที่เกิดเหตุตรงนี้ที่ผู้ชายคนนี้สลบสลายอยู่เนี่ยนะฮะ

ตำบลในเมืองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ปรากฏว่านี่เราไปเจอกับคนที่ทำให้ผู้ชายคนนั้นสลบเหมือด
นั่นก็คือนายศิรศักดิ์สิริศักดิ์ศรีทาหงอายุ ยี่สิบแปด ปี

แล้วก็เป็นคนที่อัดคลิปเหตุการณ์ไว้
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน
ตอนนั้นผมก็กำลังจะปิดร้านในบ้านผมในร้านผมก็มีลูกอยู่ด้วย
ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นที่ว่าเรียกว่าลูกปุ้ยลูกปุ้ยเนี่ยนะฮะ
ก็มาตะโกนอยู่หน้าบ้านหาเรื่องแล้วก็ปลาขวดเข้ามาในบ้าน
เขาเองก็ต้องหยิบไม้ขึ้นมาเป็นไม้อะไรรู้ไหมคุณ
ไม้ทุบหัวปลา ต้องเอามาเขาเรียกว่าป้องกันตัว
ก็เลยเอาไม้ฟาดหน้าผู้ชายคนนี้ไปจนผู้ชายคนนี้สลบ
ทีนี้แม่ของผู้ชายคนนี้วัยเจ็ดสิบห้าปีเนี่ยนะฮะ
ก็มาเห็นก็ได้แต่ตะโกนด่าเขาหาว่าไปทำร้ายลูกของเขานะครับ
ผู้เป็นแม่ก็บอกว่าจริงแล้วลูกชายเป็นคนพูดจาเสียงดัง
อาจจะทำให้คนเขาเกลียดคนเข้าใจผิด
อีกอย่างนะลูกชายคงไม่ได้ปลาขวดใส่เขาหรอก
อาจจะเป็นเสียงแมวแมวกระโดดขึ้นหลังคาเขา

เออนี่หัวอกแม่นะแม่ก็รักลูกเป็นห่วงลูก
แม่ก็เลี้ยงดูลูกเป็นอย่างดีนะครับ
อันนี้ก็เป็นความรักของแม่ที่เขาให้สัมภาษณ์กับสื่อของเราเหมือนกัน
ทีนี้ตำรวจได้รับแจ้งเหตุแล้ว
ก็ต้องลงพื้นที่แล้วฮะไปดูเรื่องของคดีด้วยนะครับ

แต่ผู้เป็นแม่ก็คงต้องดูแลลูกให้ดีกว่านี้ด้วยนะครับ
เพราะว่าลูกจะได้ไม่ถูกทำร้ายแบบนี้อีกนะ

เพราะว่าลูกคนนี้ไปละลานคนอื่นเขาก่อน

ที่โรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์ด้วย ครับ